หรือว่านายกุศลหมีเทศอดีตสอสอของไทย
ว่ายังไงกันบ้างเนี่ยวันนี้เขามาเจอกันที่กรุงเทพ

ที่เขาไปสำนักปฏิบัติธรรมของเขาอีกครั้งหนึ่ง

แล้วก็บอกว่าสำนักพุทธไม่ต้องมาตรวจสอบผมนะ

เรื่องราวของผมเนี่ยผมก็จะทำตามวิธีการของผม

ในการรักษาบำบัดโรคนะหรือว่าใช้สมาธิเข้ามาบำบัดด้วย
เนี่ยวันนี้เราไปถาม อาจารย์เจษดานะครับรองศาสตราอาจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อยากให้วิเคราะห์หน่อยเพราะนายกุศลนี้เขาเคยจบ
ไม่ใช่เขาจบวิศวะเคมี ปริญญาตรีนะฮะอาจารย์เจษฎานี่ก็อาจารย์วิทยาศาสตร์
แล้วนายกุศลเขาบอกเขามีอิเล็กตรอนอะไรของเขาเนี่ยในการบำบัดรักษาเนี่ย
หรือว่าพฤติกรรมต่างที่สำนักปฏิบัติธรรมของเขา
เดี๋ยวถ้ามีภาพที่สำนักปฏิบัติธรรมเดี๋ยวเอาให้ดูคู่ไปด้วยนะฮะ
ที่ว่ามีลูกศิษย์คนที่เริ่มสายศรัทธาไปทำพิธีเนี่ย ลักษณะบางทีก็แบบเปล่งเสียง ค่ะ
มีร้องไห้มีอาเจียนอะไรออกมาก็มีหลายสิ่งหลายอย่างพฤติกรรมแบบนี้นะครับ
อาจารย์เจษฎาบอกดูคลิปแล้วแบ่งพฤติกรรมแปลกประหลาดของนายกุศลศรีอริยะ
เอาไว้หลายประเด็น ทั้งนายกุศลเองหรือว่าคนที่เขามาทำพิธีด้วยนะครับ
พฤติกรรมแรกเกี่ยวกับพิธีล้างบาปกรรมด้วยการสวดมนต์บทต่างเนี่ย
เปิดเพลงแล้วก็ส่งคลื่นพลังเสียงเนี่ย อาจารย์เจษฎาบอกนี่คืออุปทานหมู่
ที่เขาเกิดอาการกันส่วนการส่งพลังด้วยการสัมผัสร่างกาย
เวลามีคนที่เขาเป็นบรรดาคนอยู่ในกลุ่มเดียวกับนายกุศล
สัมผัสร่างกายของลูกศิษย์ของเขาเนี่ยแล้วมีอาการเกิดขึ้น
นี่เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่ง ทำให้คนที่ถูกสัมผัสรู้สึกเชื่อมากขึ้น
การส่งพลังที่อ้างว่าเป็นพลังโปรตรอนอิเล็กตอนอะไรเนี่ยจากร่างกายคนหนึ่งไปสู่อีกคนนึง
เพื่อรักษาบำบัดโรคล้างบาปกรรมต่าง อาจารย์เจษฎายืนยันว่าทำไม่ได้
ไม่สามารถทำได้อย่างแน่นอนพฤติกรรมทั้งหมดของนายกุศลศรีอริยะ
อาจารย์เจษฎาเรียกว่าเป็นการใช้วิทยาศาสตร์ลวงโลก
อ้างเรื่องความเชื่อต่างทำให้เกิดอุปทานหมู่
รวมถึงเล่าเรื่องพูดผีใช้ควันทูบ
และเสียงเพลงสร้างบรรยากาศ
ให้คนที่อยู่ที่นั้นคล้อยตาม
ในคลิปที่ได้ดูเนี่ยผมเห็นภาวะแบบนั้น
เคยเห็นหลายคนที่เขาเหมือนกับเขา
อาจจะร้องไห้ตามอาจจะรู้สึกว่าตัวสั่นตาม
บางคนก็ยกมือตามอย่างนี้มันเป็นอุปทานหมู่
ที่เกิดกับบรรยากาศได้ ทีนี้บางทีมันมีบางจังหวะ

เอามือมาจับหน้าจับตัวส่งพลังกัน

มันก็เป็นได้แค่เรื่องของทางด้านจิตวิทยา

คือเรื่องของการที่หลายคนไปที่นี่

หลายคนบอกว่ามาแล้วดี
ทิ้งยาที่ตัวเองเคยได้ไปเลย
เคยเป็นโรคต่างก็ไม่ต้องใช้แล้ว

เพราะว่าคือถ้าแค่เป็นเรื่องของการรักษาทางจิตใจ
มันเป็นไปได้แต่ถ้าบอกรักษาทางด้านร่างกาย

ก็เห็นชัดเลยว่าคุณไปเอาคำทางวิทยาศาสตร์มา
โฟตอนอิเล็กตอนไฟฟ้าเนี่ยซึ่งมันไม่ถูกตามหลักนั้น
อันนี้ก็เป็นวิทยาศาสตร์ลวงโลกด้วยครับ
อาจารย์เจษฎาบอกว่าก็อุปทานหมู่ฮะ
คนไปอยู่ในบรรยากาศแบบนั้นรวมกันแบบนั้นนะครับ
พฤติกรรมต่างก็เกิดจากภาวะจิตใจถ่ายทอดส่งต่อกันนะ
ไปเจอพิธีกรรมบทสวดคล้ายกัน
มันก็เชื่อมโยงแล้วก็เกิดต่อกันไป
มวลหมู่ของคนที่เขาอยู่ในจุดเดียวกันนะฮะ

วันนี้ก็หยุดทำพิธีแล้ว
จากสวนธรรมชาวศรีวิรัยของเขาที่หนองบัวลำพูอะครับ
ขึ้นมากรุงเทพเราก็เลยไปสอบถามไปคุยด้วยนะฮะ
วันนี้นายกุศลเข้ามาเจอกับหมอปลามือปราบสัมภเวษี

ประกาศอะไรไว้ก็แล้วแต่เนี่ยไม่เชื่อเลย
จะเป็นพระศรีอรุยะเมตรัยอะไรต่างนานาเนี่ย
เพราะว่าวันนี้เขามาเจอกัน
เขามาออกรายการคู่กันนะฮะ
ในรายการของพี่หนุ่มกัญชัยนะครับ

โอ้โหคุณทำอย่างนี้เนี่ยวิทยาศาสตร์ลวงโลก

นายกุศลศรีอริยะบอกกับเรานะครับ
บอกว่าเรื่องนี้ห้ามความคิดใครไม่ได้
ยืนยันว่าตัวเขาในฐานะที่เป็นศาสดาองค์สุดท้ายของโลก
ตั้งใจมาบรรเทาทุกข์ให้กับผู้คน
ไม่สนใจอาจารย์เจษดาที่ออกมาวิเคราะห์

เพราะของเขาทำเนี่ยเขาเป็นลักษณะของ
หลักวิทยาศาสตร์ที่เข้ามาช่วยด้วยนะ

รู้ดีว่าตัวเขาสามารถถ่ายทอดพลังออกไปให้ได้จริง
โดยรับพลังมาจากแดนสุญญตาที่อยู่บนสวรรค์

แล้วถ่ายทอดพลังให้ลูกศิษย์และผู้เข้าร่วมพิธีเพื่อชำระล้างบาป
เอาก่อนมันพูดไปนักวิชาการก็พูดนักวิชาการไปก็เรื่องเขาแต่ก็
อยากจะพิสูจน์ก็ลองมาถามดูสิแล้วเอาซุปมาคนห้าสิบคน

บอกว่าเราล้างบาปด้วยการส่งพลังโปรตอนอะไรอย่างนี้

ก็คนที่เขาหายเขาจะกินทำไมอีกแล้ว
แต่ถ้าเขายังไม่หายเขาก็บอกแล้วถ้าเชื่อมากก็ได้มาก
เพราะจิตเราไม่ผูกพันก็กายกินยาเป็นอาหาร
แล้วถามว่าตายหมดไหมยกอย่างโรคภัยไข้เจ็บที่รักษานะ
หมอเอารอดไหมหมอเองก็ยังเอาไม่รอดเลย
เราก็บอกว่าโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดจากกรรม
ถ้าเรามีล้างกรรมได้หรือว่าเพิ่มแก้ไขกรรมได้มันก็ไม่ยากหรอก
เพราะพี่มีพ่อมีพลังจิตอะใช้พลังจิตอะพลังจิตคือบุญไง
เบิกบุญมาเอามาใส่ให้ล้างข้างให้

ช่วงพิธีกรรมที่มีการสวดและมีการยกมือนั่นคือการปล่อยพลัง อ่าปล่อยพลัง เก็บดึงบุญเราเป็นเหมือนเหมือนเราเป็น
โทรศัพท์เนี่ยเราดึงส่งมาจากแดนสุญญตาใช่ไหม
เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนายกุศลศรีระยะเนี่ยเขาบอกกับเรานะครับ
บอกว่าโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันเกิดจากกรรมเพราะร่างกายคนทำด้วยระบบไฟฟ้า
คลื่นของบุญจะออกมาเป็นบวกในรูปของโปรตอน นะฮะส่วนคลื่นบาป จะเป็นคลื่นลบออกมาในรูปของอิเล็กตรอน ค่ะ
หากคนป่วยไข้หมายถึงคลื่นบาปมีจำนวนมากกว่าคลื่นบุญ
ร่างกายไม่สมดุลวิธีรักษาโรคจึงต้องมาปฏิบัติธรรมอธิษฐานให้หายจากโรค
จนกระทั่งโรคภัยต่างเนี่ยหายไปไม่จำเป็นต้องไปกินยาไม่ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาล
อันนี้เขาอ้างอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมครับนายกุศลเนี่ยยังท้านะฮะท้าหมอปลามือปราบสัมภเวสี
ถ้าไม่เชื่อเนี่ยต้องมาบำเพ็ญปฏิบัติธรรมในพิธีกรรมของเขา
แล้วจะรู้แล้วจะหลุดพ้นจากความทุกข์ เขามีความเห็นผิดไง เขายังมีความเห็นผิดอยู่แล้วกรรมเยอะก็ยังไปยุ่งกับพวกสัพเพเวสีไปพวกนั้นน่ะ แต่ก็หน้าที่ของเขาก็ไม่เป็นไรเพราะโลกนี้เป็นละคร
เขาก็ต้องเลือกตัวแสดงเขาจะมาแสดงเป็นพระเอกได้ไงเขาเลือกแสดงเป็นตัวตัวโจ๊กอะ เปรียบเทียบ เราก็ต้องไปถามหมอปลาแหละนะหมอปลามือปราบสัมภเวสี
ที่คุณกุศลก็บอกไม่เชื่อก็มาสิบำเพ็ญปฏิบัติธรรมด้วยกันจะหลุดพ้น
ฝากไปถึงคนที่กำลังหลงเชื่อด้วยว่าในกุศลไม่มีอิทธิฤทธิ์ไม่มีพลังอะไรทั้งนั้นแหละ
ที่จะไปชำระล้างบาปให้กับใครได้
ผมว่าอันนี้มันน่าจะเป็นแค่ฝันลมแรง
เพราะสภาพนี้ต่อให้เป็นนายกนะครับตัวเองยังเอาไม่รอดเลย

คือลักษณะที่ผมได้คุยกับเขาแล้วเนี่ยเขาก็คือผู้ป่วยคนหนึ่ง
ซึ่งผมก็บอกเขาว่าตัวเขาเนี่ยน่าจะไปเป็นอาจารย์หมอ
ให้กับโรงพยาบาลศรีธัญญาสวนปรุงหรือบ้านสมเด็จ
อันนี้น่าจะดีกว่าให้เอาศึกษาข้อมูลของเขาเลย

นะคือแนะนำเลยว่าสิ่งที่เขาน่าจะได้บุญ

คือคนที่จะเชื่อเขาได้เนี่ยคือคนพวกนี้ต้องบาคำยกยอปอปั้น
เช่นว่าว่าเมื่อปฏิบัติธรรมแล้วตัวเองจะเป็นผู้วิเศษ
มีทรงพลังนู่นนี่นั่นคนพวกนี้ก็จะเชื่อเขาเรียกว่าคล้อยตาม
โดยส่วนมากคนพวกนี้ก็คือมีปัญหาเรื่องการเจ็บป่วยทางจิตอยู่แล้ว
เมื่อได้ยินคำเหล่านี้ก็จะยิ่งเชื่อว่าตัวเองเนี่ยคือผู้พิเศษวิโส
คือสัมผัสว่าสติเขาไม่ปกติ
น่าจะต้องไปปรึกษาหมอจิตเวชครับ

ครับทีนี้ก็ต้องพิสูจน์นักข่าวของเราค่ะ
คุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เลยค่ะ
คือถ้าเกิดว่าตามภาพเมื่อสักครู่เนี่ยนะ
ถ้าเกิดว่าท่านสังเกตเนี่ยตอนที่ร่วมทำพิธีเนี่ย
ชาวบ้านที่ไปร่วมทำพิธีเนี่ยจะมีเรื่องของการอาเจียนมาด้วย
คุณกิติศักดิ์ก็เลยลองพิสูจน์หน่อยค่ะ
ลองค่ะลองให้นายกุศลศรีอริยะแล้วก็เจ้าแม่มณีแก้วเนี่ย
ทำพิธีล้างกรรมล้างบาปเพื่อเพิ่มบุญ
เพื่อดูว่าในการทำพิธีนั้นเขาจะมีอาการอย่างไร
ทีมข่าวต้องเปลี่ยนชุดนะคะใส่ชุดสีขาว
แล้วก็นั่งด้านหน้านางมณีแก้วแล้วก็นายกุศลนั่งบนเก้าอี้
นี่คุณตินะคะเปลี่ยนชุดสีขาวแล้ว แล้วนางเจ้าแม่มณีแก้วเนี่ย ครับ
บอกกับคุณติบอกว่าชาติที่แล้วคุณติเป็นพญานาค
ให้ทำใจปล่อยวาง ค่ะสูดลมหายใจเข้าลึก
นี่ติเป็นพญานาคเหรอชาติที่แล้ว ชาติที่แล้วคุณติเป็นพญานาค
โอ้โห หลังจากนั้นเจ้าแม่มณีแก้วก็ให้คุณติเนี่ย
สูดลมหายใจเข้าลึกหลับตาแล้วพูดคำว่า
ไอริยะอริยะไอริยะอริยะ
พูดแบบนี้เร็วติดต่อกันนานแล้วค่อยเพิ่มความดังขึ้นเรื่อย
ส่วนนางมณีแก้วก็ท่องคำว่าอริยะอริยะอริยะเช่นเดียวกัน
แต่บางครั้งฟังไม่ได้สับนะไม่รู้ว่าพูดอะไรเหมือนกันนะครับ
ท่องแบบนี้สักประมาณห้านาทีติก็หยุดค่ะ

รู้สึกหายใจติดขัดหายใจไม่ทันเพราะพูดไวไง

คอแห้งน้ำลายเหนียวแตกฟองในลำคอ

ใช่ค่ะจนกระทั่งคุณติต้องกลืนน้ำลายตัวเอง
ที่บอกว่าฟองเหนียวลงไปในท้อง
และมีความรู้สึกว่าจะมีลมเข้าไปในท้องด้วย

อริยะอริยะไป
ยะยะยะยะยะยะยะยะยะยะ

ติท่องแต่ยะยังหายใจไม่ทัน
นั่นสิฮะแล้วพูดแบบนี้เร็วๆนานๆห้านาทีเหนื่อยนะคะคุณภาคภูมิ

ใช่ค่ะแม่มณีแก้วบอกว่าให้ลูกศิษย์อีกคนเนี่ย
ที่ก็อ้างว่าชาติที่แล้วเป็นพญานาค

ใช่ค่ะให้นั่งหลับตานั่งท่องอาริยะอยู่ข้าง
เพื่อให้ช่วยหลุดพ้นก็เลยเริ่มพิธีกันต่อเห็นไหมคะ

ใช่ค่ะ แล้วคุณติก็ทำเหมือนเดิม
แล้วก็รู้สึกเหมือนเดิมอีกด้วยก็คือเหนื่อย
แล้วก็มีน้ำลายแตกฟองน้ำลายเหนียวกลืนเข้าท้อง
มีลมในท้องด้วยก็เลยหยุดท่องเพื่อหายใจต่อ
ส่วนลูกศิษย์อีกคนนึงที่นั่งข้างกุฏิ
ก็ท่องอริยะสักพักหนึ่งลูกศิษย์อาเจียนออกมา

ค่ะ หลังเสร็จพิธีคุณติบอกว่า
หลังจากท่องอริยะอริยะอริยะแบบรัวและเร็ว
รู้สึกคอแห้งน้ำลายเหนียวลมเข้าท้อง
ระบบหายใจทำงานไม่ทันก็เลยมีบางช่วงที่ต้องหยุด
หากทำไปโดยไม่หยุดลมอาจจะทำให้เข้าไปในท้อง
จนเกิดอาการคลื่นไส้ออกมาได้
เราพูดคำว่าอริยะอริยะอริยะยะเนี่ย

สังเกตเห็นว่าผมจะมีการหยุดนั่นคือผมหยุดหายใจแล้ว ผมก็เลยบอกเขาว่ารู้สึกเหนื่อยจังเลยหายใจลำบากแล้วเพราะว่าเพราะว่ามันขึ้นมันขึ้นมันมันมันมันขึ้นมันขึ้นไปที่หัวมันเหมือนจะทำให้ว่าเอออาจเกิดการเวียนหัวได้เป็นความ

ก็พี่อุ๋ยพี่มิ้วลองทำดูครับผม
คุณผู้ชมที่ดูดูข่าวนี้อยู่ก็

แล้วเราจะรู้จะรู้ครับ

ทำไมคนที่เขาไปทำพิธีเขาท่องเร็วรัวนานเนี่ย

คุณตีก็ทดลองดูก็อ๋อก็มันเกิดการตีกลับอะใช่ไหม